คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ร้านจริงก็อยู่ใกล้กัน
แล้วมีเรื่องกันแล้วทะเลาะกันโอ้โหถึงขั้นแบบต้องถีบเตาเลยอะ
จุดเริ่มต้นมันมาจากอะไรรู้ไหม พริกพริกที่เสียบไม้ อะไร
แล้วก็ย่างปิ้งพริกแห้งพวกนี้นึกถึงกลิ่นมันออกมา
ฉุนใช่ไหม ใช่เวลาได้กลิ่นแล้วแบบมันฉุนกึกฮัดชิ่วอะค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูฝั่งสองสามีภรรยา
เขาก็เปิดร้านขายเขาก็ปิ้งพวกพริกย่างนั่นแหละ
แต่พอกลิ่นมันลอยไปไปเตะจมูกป้า
ป้าเลยมาเตะเหมือนกันไม่ได้เตะจมูกค่ะ

เนี่ยเห็นไหมแผดเสียงแล้วหลังจากนั้นก็เตะเตากระจายเลย
แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมต้องฟังทั้งสองฝั่งนะ ครับ
ฟังทั้งฝั่งที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารด้วย
แล้วก็ฟังทางฝั่งป้าด้วยแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยตัดสินเอาละกันว่ายังไง
แต่คลิปนี้ในเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยเอามาโพสต์ไว้
แล้วก็เขียนข้อความด้วยนะคะบอกว่าที่ปทุมธานีมึงเพิ่งมาอยู่มึงอย่ามาเก่งกับกู
อันนี้เนี่ยคือสิ่งที่ป้าบอกนะ ฝั่งป้าเขาอยู่มานานกว่า ครับ
แล้วพ่อค้าขายอาหารปิ้งย่างเนี่ยเขางงเลยเจอแบบนี้มาเตะเตาปิ้งเขากระจายเลยอะค่ะ
ทางด้านผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยนะคะพี่เอกเนี่ยก็ประสานทางผู้กำกับสภ.คลองหลวงให้ตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย
ให้ความเป็นธรรมกับสามีภรรยาที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าด้วย
ล่าสุดเนี่ยตำรวจเขาก็เรียกคู่กรณีมารับทราบข้อเก่าหาแล้วเดี๋ยว เล่าให้คุณผู้ชมฟัง อืม
แต่พอทีมข่าวของเราเห็นคลิปก็เลยลงพื้นที่ไปที่ปทุมธานีเนี่ยแหละค่ะอยู่ที่อำเภอคลองหลวงจุดตรงนี้คือซอยคลองหลวงหนึ่ง
ชาวบ้านเขาเรียกกันซอยเทพประธาน ไปถามหน่อยสิว่าเรื่องนี้มันคืออะไรยังไงกันแน่ อืม
ปรากฏว่าไปเจอร้านเนี้ย ร้านนี้เป็นของสองสามีภรรยานะคะ ร้านขาย ขนมจีน ใช่ อ๋อ นี่ไงขายขนมจีนสี่ภาคอ่า
เออเขาก็จะเป็นบุฟเฟ่ขนมจีนเขาก็จะมีแบบเป็นเนี่ยมีเตาปิ้งอยู่ตรงเนี้ยค่ะ คือเป็นร้านเป็นเพิงไม้ธรรมดาเลยอะแล้วนอกจาก ขนมจีน บุฟเฟ่แล้วก็มีข้าวขาหมูด้วย คุยกับ พี่คนนี้ พี่เฉลิมพล ครับ ปกติเขาจะมาอย่างนี้บ่อยไหมพี่ผู้หญิงเนี่ย ชื่อเรียมเนี่ยก็มามาถีบ
พี่เฉลิมพลเจ้าของ ร้านเนี่ย ก็เล่าเหตุการณ์ ย้อนไป เมื่อต้นเดือนวัน ที่สอง ช่วงนั้นน่ะ เออ สองทุ่มกว่าๆ ผมก็ปิ้งของขายอยู่กับแฟนแหละแฟนก็เอาพริกแห้งมาย่างตรงเตาเมื่อกี้เนี่ยเตานี้เลยค่ะ ทีเนี้ยถามว่าพี่แล้วพี่ขายขนมจีนพี่จะย่างพริกทำไมอะอ๋อก็พี่จะทำน้ำจิ้มให้ลูกค้าไงพริกพวกนี้ต้องเอามาทำเป็นพริกป่นคือพี่ทำเองไม่ได้ ไมาถีบเตา ผมมาปัดหมู ย่างไก่ ย่างผมลงจากโต๊ะทำ ทำเพื่ออะไรพี่โกรธพี่โกรธอะไรผมอืมอ๋อ ครับ เออ ปซื้อน้ำจิ้มมาทีเนี้ยพอพริกมันหล่นไปในเตาอะมันกลิ่นมันก็มาเลยมันก็ฟุ้งเลยแล้วฝั่งป้าน่ะเขา
กลิ่นพริกจากร้านพี่ไปเตะจมูกป้าเข้าแล้วเขาเดินมาถามเลยถามไม่พอใจอะไรแกล้งกันหรือเปล่าอ๋อซึ่งพี่ก็บอกนะว่าเปล่านี่ผมไม่ได้รู้จักป้ามาก่อนเลยผมเพิ่งมาขายของได้สามเดือนเองผมขอโทษผมขอโทษถ้าเกิดว่ากลิ่นพริกเนี้ยมันไปรบกวนเอ่อของป้ามันไปรบกวนป้าเนี้ยนะแต่ฝั่งนั้นโอ้โหทีบเลยค่ะอ่า
ร่วงจากโต๊ะหมดเลย และท้าด้วยนะ ป้าบอกว่าต่อให้มาทั้งตำรวจสภคลองหลวงป้าไม่กลัวหรอก เออลองฟังค่ะ นั่นน่ะ
พี่ผู้หญิงเนี่ยชื่อเรียมเนี่ยก็มามาถีบ มาถีบเตาผมมาปัดหมูย่างไก่ย่างผมลงจาก
ผมก็มาคุยกันดีพี่ไม่ใช่มาทำร้ายทรัพย์สินของผมแบบนี้
แล้วพี่ก็ท้าทายผมว่าให้ไปแจ้งตำรวจ
แล้วมีคนอื่นไหมที่มาแสดงพฤติกรรมแบบ

แฟนเขาจะมาน่าจะมามาด่าผม
แล้วเดินจะจะเข้ามาต่อยผมแต่มีคนล็อกคอไปก่อน
เอาล่ะคุณผู้ชมมาฟังฟังฝั่งถีบเตาบ้างดีกว่า
ป้าเรียมครับเรียมเหลือทนแล้วนั่นฮะไม่ได้มาคนเดียวใช่
มากับวีระสามีของป้าเรียมอายุ ห้าสิบ ปีป้าเรียมอายุ สี่สิบ ค่ะ
ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาครับทั้งคู่เนี่ย
ไปเข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สภ.คลองหลวง
เรียมเล่าให้ฟังวันเกิดเหตุเนี่ยนะ

อยู่ที่ ร้านนี่แหละก็อยู่ ใกล้กับร้านที่เกิดเรื่อง อา ค่ะ
มีกินเหล้ากันมีร้องคาราโอเกะกันตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสองทุ่ม
ป้าเนี่ยได้กลิ่นพริกมาจากร้านคู่กรณี ค่ะ
คนอีสานเขารู้กันเขาถือกันว่า
การเผาพริกเผาเกลือน่ะมันเป็นการสาปแช่ง
พวกป้าก็เลยไม่พอใจ จากนั้นก็เป็นตามคลิปเลยนักข่าว
ป้าถีบไปด้วยความโมโห วอนสังคมนะ
ฟังป้าบ้างอย่าฟังความฝั่งเดียวค่ะ
พวกพี่กินเหล้าร้องคาราโอเกะกันอยู่พื้นที่ของพวกพี่แหละ
แต่เนี้ย พวกพี่ก็เริ่มกินกันประมาณหกโมง แต่เนี้ยอืม
สองทุ่มประมาณสองทุ่มก็ได้กลิ่นพริก
เผาพริกเผาเกลือแต่คนอีสานเขาจะถือว่า
การเผาพริกเผาเกลือนี่คือการสาบแช่ง
พวกพี่ก็เลยแบบว่าไม่พอใจยอมรับว่าเราผิด
แต่ว่าก็ขอวอนสังคมอย่าเพิ่งด่า
อย่าเพิ่งฟังความข้างเดียวฟังฟังฝ่ายเรามั่ง
ให้โอกาสเราอธิบายมั่งว่าเหตุเกิดเพราะอะไร
นี่ไงป้าไม่ได้บอกแค่นั้นนะ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าผู้ใหญ่นั่งกินนั่งดื่มกันอยู่วันเกิด
แล้วจะแบบโมโหมานะป้าบอกว่ามีเด็กสามเดือนนั่งอยู่ด้วย
เดือนยังเล็กเลยแล้วพอกลิ่นพริกไปมันก็ฉุนจมูกไง
แล้วเด็กก็แบบจามกันจ้าละวันเลย
ค่ะแล้วแต่ว่าแหมพอป้าเดินมาถึงร้านป้าก็แบบพ่นเลยอะ
เผาหาโคตรอย่างนี้เลยอะ เออแล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นตามคลิปเลยคุณผู้ชม อ๋อ
แต่ป้าบอกว่าที่ทำไปโมโห อย่าเพิ่งด่าให้ฟังความฝั่งป้าด้วย
แล้วป้ามีการบอกด้วยนะร้านนั้นน่ะเขาเพิ่งมาอยู่แค่สองเดือน
เขาไม่เป็นมิตรกับใครเลย ไม่เป็นมิตรกับใครรวมถึงป้าด้วยค่ะ อืม
แต่แหมคุณผู้ชมคือพอป้าบอกว่าอีสานเขาห้ามอะไรนะ
เผาพริกเผาเกลือใช่ไหมเป็นการสาปแช่งอย่างนี้
ต่อไปคือจะเผาที่ไหนไม่ได้เลยใช่ไหม
แต่เมื่อกี้เขาเผาแค่พริกไม่ใช่เหรอเกลือยังไม่ได้เผา
เกลือยังไม่ได้เผาแล้วจริงขนาดที่มาคุยแล้วนะ
ฝั่งนั้นก็ขอโทษแล้วแต่มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ป้ากับแฟนนะคือทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวทำให้เสียทรัพย์
แล้วก็ดูถูกผู้อื่นซึ่งหน้าเดี๋ยวนัด
นัดให้ไปที่ศาลธัญบุรีค่ะพรุ่งนี้
เพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ
โอ้โหแล้วอยู่ใกล้กันด้วย เออ
จริงเรื่องมันจะไม่ไปถึงขั้นต้องไปสารอะไรเลย

คือถ้าคุยสองฝั่งแล้วไม่เข้าใจหาคนกลางซะก็ดีนะฮะ อืม